กรุงเทพมหานครเหนืออีสานหนาวกว่าปกตินะครับ
ดอยอินถนนพื้นที่ต่างอุณหภูมิลดฮวบ
แล้วก็ยังมีประชาชนนับแสนคนที่เดือดร้อนจากเรื่องของภัยหนาว
ดังนั้นคารวาลรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์และช็อปเปอร์
ตอนนี้นำเสื้อกันหนาวจำนวนกว่า สามพัน ตัวนะครับ
ไปมอบให้กับผู้ประสบภัยหนาวแล้วนะฮะ

เขาร่วมกิจกรรมทำความดีกันในหลายครั้งแล้วนะคะ

เออแต่ใบเกอร์คราวนี้ขี่ขึ้นดอย

โครงการของเขาคือโครงการพาน้องพ้นหนาวปี
ห้าเก้า นี่ พาน้องพ้นหนาวชื่อน่ารัก
โดยพลตรีบัญชาดุริยพันธ์ผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สามสิบ
ค่ายเมงรายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
เป็นประธานในการปล่อยขบวนคารวาลรถจักรยานยนต์

พร้อมรถยนต์ที่นำเสื้อกระหนาวกว่า สามพัน ตัว

แล้วก็ขี่แล้วก็บึ่งบึ้นนะฮะ

โครงการพาน้องพ้นหนาวปี๕๙
ทางชมรมผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหาร
แล้วก็ชมรมคนรักรถเชียงรายร่วมกันจัดขึ้น
นำเสื้อกระหนาวทั้งหมดที่มีผู้ร่วมบริจาค
ไปมอบให้แก่เด็กอายุประมาณ สามถึงสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นเด็กด้อยโอกาสมีฐานะยากจนที่อาศัยอยู่บน
พื้นที่ดอยสูงแล้วก็ถิ่นธุรกันดา
แล้วก็ขาดแคลนเครื่องกันหนาวในอำเภอขุนตาน
อำเภอเชียงของแล้วก็อำเภอเวียงแก่น
อำเภอแม่จันทร์อำเภอเวียงป่าเป้า
อำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอเชียงแสน
แล้วก็อำเภอเมืองเชียงรายด้วยนะครับ
เนื่องจากขณะนี้อากาศในพื้นที่ดังกล่าว
เริ่มหนาวเย็นลงแล้วก็จะหนาวมากกว่าพื้นที่อื่น

ที่ยังขาดแคลนเครื่องกันหนาวได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาว
เป็นประจำทุกๆปีเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ค่ะ
หลายพื้นที่อุณหภูมิลดต่ำลงเรื่อยนะฮะแล้วก็มีผลทำให้ประชาชนนะครับ
ที่อยู่ในพื้นที่สูงก็ประสบกับภัยหนาว
เราจะเห็นภาพทุกปีนะเขาต้องออกมานั่งผิงไฟออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ
แล้วก็ไม่มีเครื่องนุ่งห่มกันหนาวนะครับเขาบอกว่าคือช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย
อุณหภูมิน่าจะแตะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส
แล้วก็อุณหภูมิลดลงไปอีกถึง สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
ก็ต้องรอดูในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ อากาศก็จะเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่ะ